จังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนี้

ไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันชวนให้ขนลุกครับ

กลางลำน้ำแบบนี้ใครจะเชื่อ

ถูกแขวนเอาไว้ที่ต่อต้นตะเคียน

เพื่อไปหาคำตอบนะครับ บริเวณตรงนี้คือต้นน้ำเขื่อนลำแซะตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา

เรือท่องเที่ยวเนี่ยผ่านไปผ่านมาแถวนั้น

ชุดไทยมาแบบนี้สีเหลืองด้วยอะ

โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าคนในพื้นที่ก็บอก

ลุงบอกไม่ต้องอียังมาถามลุงนี่มา

แป๊ะสินกลางอายุหกสิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาทำไร่มันสับปะหลังอยู่บริเวณนี้
และไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลุงทำเองรับผิดชอบเอง
คุณลุงเป็นคนนำเอาชุดสบายมาแขวนเอาไว้ที่ต้นตะเคียนกลาง
ลำน้ำแบบนี้ด้วยตัวเขาเอง บ่ต้อง อื

ลุงเล่าให้ฟังอย่างนี้ตรงนี้มันมีตำนาน
เขาบอกว่าแม่เท่าเนี่ยเรือล่มเสียชีวิตมานานกว่าร้อยปี
ชาวบ้านเชื่อว่าแม่เท่านี่แหละจะคอยปกปักดูแลรักษาชาวบ้านที่ล่องเรือ
ไร่มันสัมปะหลังอยู่แต่วันนั้นนอนไม่ค่อยหลับ
มันกระสับกระส่ายคล้ายมีบางสิ่งบางอย่างรบกวน
เขาก็เลยขอละกันยกมือไหว้ขอให้นอนหลับสบายหน่อยได้ไหม
ปรากฏว่าสบายใจขึ้นแล้วหลับเฉยเลย
เอางี้ในเมื่อหลับได้หลับดีก็เลยนำสบายนี้มาถวายให้กับเจ้าแม่

จะถวายทั้งทีมันต้องมี มีความแบบว่าไม่เหมือนที่อื่น
ก็เลยมาแขวนเอาไว้กลางลำน้ำแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าพอมาแขวนเอาไว้แล้วไม่ได้บอกใคร

ไขข้อข้องใจเรียบร้อยนะคะ